และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็ได้เดินทางไปยื่นจดหมายเปิดผนึก
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

สร้างบรรทัศน์ใหม่ในการปกป้องฉลาม
ด้วยการเลิกเสิร์ฟหูฉลามในงานเลี้ยงของรัฐ

คือเรารณรงค์จริงอยากให้ทั่วประเทศนี่แหละ
ลดละเลิกซุปหูฉลามอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งผมว่าหน่วยงานที่จะช่วยเราได้ดีสุดคือต้องรัฐบาล
รัฐบาลเป็นตัวอย่างที่ดีช่วยรณรงค์อย่างนี้
มันมีพลังมากอยู่แล้วไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ
เพราะว่าถ้าไม่ว่าใครเป็นรัฐบาล
แล้วก็จัดงานเลี้ยงโดยใช้หูฉลามอะไรอย่างนี้

โอเคหนึ่งในฐานะทูตของเรื่องนี้นะครับ

เขาก็จะไม่ในงานเลี้ยงรัฐบาลทุกชนิด
จะไม่มีการไม่มีการนำหูฉลามขึ้นโต๊ะแน่นอน
เราก็รู้สึกว่าอาจจะผิดหวังแล้วกัน

ทำให้มีสารพิษมีโลหะหนักเยอะ

ซึ่งจริงก็มีแต่มีแต่โทษนะครับ

เวลาผมไปงานแต่งตอนเด็กครับ
งานแต่งงานเลี้ยงสมาคมอะไรอย่างนี้ก็ทาน
แต่พอเรารู้ถึงแล้วเราก็ไม่ถ่าย
คุณผู้ชมค่ะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ตอบรับนะคะ
หลังจากที่มีการยื่นจดหมายไปเขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย
จะไม่มีเมนูหูฉลามในมื้อเลี้ยงอีกต่อไปของรัฐบาล
ถูกต้องแล้วก็คือจะไม่มีเมนูเกี่ยวกับฉลามเนี่ยในมื้ออาหารอีกต่อไปนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันที่ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะจ๊ะ